เห็นบ่อยมากที่เมืองจีนสำหรับกรณีที่มีเด็กเนี่ย
พลัดตกลงมาจากอาคารห้องพักแล้วก็ห้อยต่องแต่งอยู่กลางอากาศ
เชื่อว่าหลายคนได้เห็นแล้วนะคะเพราะว่ามีหนุ่มฮีโร่ชาวจีนคนหนึ่ง
ได้ยินเสียงร้องออกมาเห็นภาพแบบนี้ปุ๊บเขาก็ไม่ลังเลเลย
ตัดสินใจใช้มือเปล่าเท้าเปล่านี่แหละปีนขึ้นไปบนตึก
เพื่อช่วยเหลือเด็กคนนี้ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมกันค่ะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่นายเหลียงเล่ยพลเมืองดีชาวจีนนะคะ
เขาตัดสินใจปีนตึกด้วยมือเปล่าเข้าช่วยชีวิตเด็กชายวัยสองขวบ
พลัดตกลงมาจากหน้าต่างของอาคารชั้นสาม
แล้วก็หัวของน้องเนี่ยติดอยู่ระหว่างเหล็กดัดค่ะตัวก็ห้อยต่องแต่งอยู่ข้างล่าง
โดยขณะเกิดเหตุพ่อแม่เด็กไม่ได้อยู่บ้านนะคะ
พอมีผู้ผ่านมาเห็นเหตุการณ์ก็เลยตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
เหลียงเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในอาคารใกล้เคียงได้ยินเสียงร้องก็เลยรีบออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
เหลียงบอกว่าวินาทีนั้นเนี่ยเขาตัดสินใจเลยนะคะเสี่ยงชีวิตโดยไม่รีรอ
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดเด็กขยับตัวมากกว่านี้หัวของเด็กอาจจะหลุดออกมาจากเหล็กดัด
แล้วก็ทำให้ตัวร่วงลงมาข้างล่างได้
เขาก็เลยตัดสินใจรีบปีนขึ้นไปแบบนี้แหละค่ะ
ในที่สุดปีนถึงตัวน้องแล้วก็ใช้มือเนี่ยยันเท้าน้องเอาไว้
พยุงเอาไว้เพื่อให้น้องยังอยู่ได้ส่วนมืออีกข้างนึงนะ
เขาก็ต้องโหนเหล็กดัดไว้เหมือนกันเพราะตัวเขาก็จะร่วง
ชาวบ้านเองก็มาช่วยกันขึงผ้ารออยู่เบื้องล่าง
เผื่อว่าถ้าหากมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น
ทั้งสองพลัดตกลงมาก็จะได้ปลอดภัย

สามารถเปิดเหล็กดัดแล้วก็ช่วยเหลือเด็กชายขึ้นมาได้ในที่สุด
โดยหลังจากที่เห็นว่าเด็กน้อยปลอดภัยแล้วนะ
เหลียงเขาก็จากไปแบบเงียบจากไปอย่างทันที
พ่อแม่ของเด็กน้อยพอรู้ข่าวก็รีบตามหาตัวฮีโร่กันใหญ่เลยค่ะ
เพราะว่าอยากที่จะขอบคุณที่มาเสี่ยงชีวิตช่วยชีวิตลูกของพวกเขาเอาไว้